เริ่มข่าวแรกของวันหยุดเราก็เริ่มกันที่อารมณ์เดือดเดือดกันเลยดี กว่านะบอกแล้วว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครยิ่งถ้าทำกับเพื่อนทำกับหุ้นส่วนที่เคยสนิทสนมกลมเกลียวกันเนี่ยน่าจะต้องมีเรื่องให้บาดหมางใจกันนะคะสำหรับหนุ่มอาร์ตพศุตม์กำลังดำเนินคดีค่ะคดีฉ้อโกงเอาผิดกับหุ้นส่วนทางธุรกิจเรเออจริงื่องนี้เนี่ยถ้าใครจำกันได้มันเป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะคะเพราะว่าสินค้าที่เจ้าตัวร่วมกันทำเนี่ยด้านเกิดผลกระ
ต่อผู้บริโภคแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วย
ซ้ำร้ายค่ะยังถูกสองหุ้นส่วนนี้แจ้งความกลับ
ข้อหามินประมาทอีกด้วย
แต่งานนี้อาร์ตพระสุทธิ์ขอเป็นตัวแทนผู้เสียหายรายอื่นนะคะ
ออกโรงเป็นโต้โผดำเนินคดีกับสองหุ้นส่วนค่ะ
เห็นว่าเพิ่งขึ้นสารสืบพยานครั้งแรกไปแล้วเมื่อวันก่อน

ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไปให้สุดและหยุดที่คุกไปเลยค่ะ

แต่ว่าเราไม่มีหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งซื้อสินค้าใดๆทั้งสิ้น

ว่าเราเราไม่มีรู้เห็นเกี่ยวกับบัญชี

ค่อนข้างดีกำลังร่วมมือกับกับหลายๆฝ่าย

เพราะว่าคดีแพ่งสำหรับการโกงมันน้อยไป

แค่นั้นเอง ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มั่นใจขนาดไหนว่าจะเอาคู่กรณี รู้ครับผม รู้ทุกอย่างครับเลยทุกวันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะผม
สุดท้าย ตัวแทนที่เรียกค่าตัวแทนที่เสียหายได้ก่อนผม

เดี๋ยววันหลังไปหาเฉยๆไม่มีอะไร

อุ๊ย ผมไม่เหมือนคนอื่น

ก็บอกแล้วไงครับจุดสิ้นสุดไม่เขาก็ผมติดคุก ค่ะนี่แหละเนาะแหม ขอให้จบลงได้ด้วยดีแล้วกันนะคะก็หวังว่าอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยก็